ต้องบอกว่าเรื่องราวเหล่านี้เริ่มต้นจากโลกโซเทียลนะคะ
ที่มีคนนำภาพภูเขาหัวโล้นในพื้นที่จังหวัดน่าน

คนก็เลยออกมาช่วยกันรณรงค์ในการเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับจังหวัดน่าน
จังหวัดอื่นก็มีค่ะ เพราะว่าล่าสุดมีการโพสต์ภาพ
ลักษณะของทะเลทรายแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยส่งทีมข่าวลงพื้นที่ไปสำรวจกันเลยนะคะว่า
เป็นภาพอย่างที่เห็นในโลกโซเทียลจริงหรือเปล่าเราไปดูกันค่ะ
ภาพชุดสภาพผืนป่าของประเทศไทยในจังหวัดต่างๆ
ที่กลายเป็นภูเขาหัวโล้นจนถูกขนานนามให้ใหม่ในชื่อ
ทะเลทรายแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ถูกส่งต่อตามโซเชียลมีเดียต่างๆ
ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
หลายคนตั้งคำถามกับหน่วยงานภาครัฐถึงการแก้ปัญหา
ยิ่งเพิ่มกระแสความพยายามในการทวงคืนพลิกฟื้นผืนป่าของชาวเน็ต
ผืนป่าในบางจังหวัดที่เป็นป่าต้นน้ำลุ่มเจ้าพระยา
เริ่มจากจังหวัดอุตรดิตถ์ภาพผืนป่าที่แปรสภาพเหลือแต่ตอไม้และถูกเผาเป็นสีดำ
ก็คือพื้นที่หมู่สิบบ้านย่านดูตำบลผาเลือดอำเภอท่าปลา
พื้นที่นี้อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติห้วยฉลองห้วยศรีเสียด
ที่ชาวบ้านเรียกกันว่าดอยภูซาง สภาพในปัจจุบัน
ไม่ต่างจากภาพที่ถูกแชร์ในโซเชียลพื้นที่ป่าจุดนี้
ถูกบุกรุกแพ่วถางกว่า หกร้อย ไร่เพื่อทำการเกษตร
หากดูภาพรวมพื้นที่ป่าของจังหวัดอุตรดิตถ์ลดลงอย่างต่อเนื่อง
ข้อมูลจากกรมป่าไม้ระบุว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
มีพื้นที่ป่า สามล้านเจ็ดหมื่นห้าพัน ไร่ มาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
เหลือเพียง สองล้านเจ็ดแสนสี่หมื่น ไร่ ตามไปพิสูจน์ต่อที่จังหวัดแพร่
ทีมไทยรัฐโดรนตรวจสอบพบว่าภาพนี้เป็นผืนป่าบริเวณเหนืออ่างเก็บน้ำแม่ถาง
อำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่ถูกบันทึกและเผยแพร่ผ่านโซเชียลมีเดีย
ช่วงต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ทีมไทยรัฐโดรนเดินทางไปถึงในเดือนเดียวกัน
สภาพที่เห็นจึงไม่แตกต่างผืนป่านับแสนไร่กลายเป็นภูเขาหัวโล้น
เมื่อดูข้อมูลจากกรมป่าไม้พบว่าพื้นที่ป่าภาพรวมในจังหวัดแพร่
หายไปประมาณร้อยละสามสิบจากที่เคยมีพื้นที่ป่า สองล้านห้าแสนเจ็ดหมื่น ไร่
หกปีต่อมาเหลือ สองล้านห้าแสนหนึ่งหมื่น ไร่ โดยอำเภอที่พื้นที่ป่าหายไปมากที่สุด
ก็คืออำเภอร้องกวางและอำเภอสอง ซึ่งถือเป็นป่าต้นน้ำสำคัญ
และหนึ่งในจังหวัดที่พื้นที่ป่าหายไปมากที่สุดก็คือจังหวัดน่าน
เกือบทุกอำเภอมีแต่ภูเขาหัวโล้น ชาวน่านบอกกับทีมไทยรัฐโดรน
ว่าภาพในโซเชียลก็คือที่บ้านเปียงซ้ออำเภอเฉลิมพระเกียรติ
ซึ่งเป็นป่าต้นน้ำน่านและเป็นหนึ่งในพื้นที่นำร่อง
ในการคืนผืนป่าด้วยดอยตุงโมเดลทำให้สภาพในปัจจุบันเปลี่ยนแปลงไป
เริ่มเห็นผืนป่าสีเขียวมากขึ้น แต่หากดูภาพรวม
พื้นที่ป่าทั้งจังหวัดน่านยังคงลดลงอย่างต่อเนื่อง
ช่วง หก ปีที่ผ่านมาเฉลี่ยหายไปปีละ หนึ่งแสนไร่
ล่าสุดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เหลือเพียง สี่ล้านหกแสนห้าหมื่น ไร่
ส่วนภาพของจังหวัดเชียงใหม่ คนในพื้นที่ยืนยันว่าไม่ใช่ลักษณะภูเขาในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่แน่นอน
เป็นภาพที่มาจากที่อื่น ซึ่งภาพนี้เนี่ยมันมีคนเคยนำไปดัดแปลงนะฮะดัดแปลง
แล้วก็ เอาไปวิพากษ์วิจารณ์ว่าอันนี้คืออำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่
ยอมรับว่าเชียงใหม่กำลังประสบปัญหาเขาหัวโล้น
ไม่ต่างจากจังหวัดอื่นในภาคเหนือ
หลังเกษตรกรขยายพื้นที่ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน